หน้ากรณีที่มีข่าวออกมาจากโรงเรียนหนึ่งในพื้นที่เชียงใหม่
ว่าคุณครูคนหนึ่งมีพฤติกรรมที่เข้าข่ายคุกคามทางเพศ
มีการจับสะโพกนะฮะของนักเรียนชั้นมสองมีการโอบกอด
เมื่อวานนี้ช่วงบ่ายเนี่ยเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
มัธยมศึกษาเชียงใหม่สามสิบสี่แล้วก็นิติกรจากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัด

ก็เริ่มสอบสวนเข้าสู่กระบวนการสอบสวนข้อเท็จจริงกัน
สื่ออยู่ตรงนู้นนะฮะ

เกี่ยวกับโรงเรียนแล้วก็ปฏิเสธที่จะไม่ให้สัมภาษณ์ด้วยนะฮะ
รอปภควบคุมบอกผู้สื่อข่าวด้วย
อันนี้เราก็เข้าใจแล้วก็ถ่ายจากด้านนอกแบบนี้นะครับ

บอกว่าทั้งหมดเนี่ยอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ
นายนัทวิรุณวิรุณวิริยางกูล
เป็นนิติกรชำนาญการสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเชียงใหม่

เรื่องนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนของสพมสามสิบสี่นะฮะ
โดยศึกษาธิการจังหวัดยังไม่ก้าวล่วงนะ
ขณะที่เมื่อวานนี้เนี่ยหลังจากหารือร่วมกัน
จนได้ข้อสรุปว่าให้สั่งย้ายครูคนนี้
เพื่อให้เกิดความสบายใจของทุกฝ่าย
ส่วนการดำเนินคดีอาญาล่ะเขาบอกต้องดูข้อเท็จจริง
และอยู่ที่ดุลยพินิษฐ์ อยู่ที่ดุลยพินิษฐ์ของผู้ปกครอง
ว่าต้องการจะแจ้งความดำเนินคดีหรือเปล่า
นะครับเอาแต่อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมฮะ
เราเนี่ย ไทยรัฐทีวีเนี่ยไอ้ข่าวแบบนี้ที่มันเกี่ยวข้องกับเด็กเนี่ย
เราเสนอข่าวอย่างระมัดระวังแต่ไอ้พฤติการพฤติกรรมที่มันไม่ดีเนี่ย
เราจะต้องทำอย่างตรงไปตรงมาเพื่อป้องปรามไม่ให้มันเกิดกับลูกกับหลานเราอีก นะครับ อืม
ดูสิครับ เด็กไม่ใช่เด็กอนุบาลแล้วต่อให้เด็กอนุบาลในปัจจุบันเขาก็ ไม่ทำกันนะ ครับ
นี่เด็กลูกโตเป็นสาวแล้วมสอง แล้วนะครับ ค่ะ อืม